และแหม่มโพธิ์ดำค่ะพลีชีพอีกแล้วนะคะออกมาแฉพิรุธรายการดังอย่างช่องส่องผีค่ะคุณผู้ชมซึ่งพลีเนี่ยเขาบอกเอาไว้เลยนะว่าเคสนี้เนี่ยจะดราม่าแล้วก็เสียหายยิ่งกว่ากรณีของชอนบูรณฮีรันอีกนะคะ
ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันก่อนนะคะว่ารายการช่องส่องผีเนี่ยมีใครกันบ้าง
นำเสนอเรื่องราวลี้ลับแล้วก็พาไปพิสูจน์ให้ดูให้เห็นกับตา โดยแหม่มโพดำได้ตั้งคำถามเป็นข้อๆนะคะ
อ้างว่าอาจารย์เรนนี่ซึ่งเป็นพิธีกรหลักแอบอ้างเคยประสบอุบัติเหตุ
คอหักแขนหักขาหักตายแล้วฟื้นเลยเห็นผี
สามารถติดต่อกับบูรพกษัตริย์หลากหลายพระองค์
โดยอาจารย์เรนนี่ค่ะยังอ้างตนเป็นเทวดาบิดเบือนประวัติศาสตร์
สร้างความเชื่อแบบพิษดารจนชาวบ้านนำของประหลาดไปบูชาที่วัดหรือโบราณสถาน
ซ้ำยังหลอกขายเครื่องลางปลุกเสกบูชาผี
ทางด้านแหม่มโพดำนะคะยังอ้างว่าได้มีการให้คนบูชากอกรหรือเมดูซ่า
โดยมีการขายเหรียญผีให้คนเอาไปบูชาในราคาค่อนข้างสูงอีกด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะแหม่มโพธิ์ดำยังสงสัยเรื่องการเปิดบัญชีรับบริจาคซึ่งเป็นบัญชีของพี่บ๊วยเชษฐวุฒิและใส่ชื่อในใบอนุโมทนาเป็นชื่อตัวเอง
ต่อมาในแฟนเพจช่องส่องผีก็ได้ออกมาชี้แจงระบุข้อความตอนหนึ่งว่า
ขอบคุณทุกท่านเราไม่คิดว่ารายการเล็กๆที่มีทีมงานไม่ถึงยี่สิบคนจะทำให้เกิดกระแสสังคมทำให้ทุกคนร่วมกันลงมาเล่นข่าวโจมตีเรา
ขอเราอยู่ในที่ของเราและทำความดีต่อไปเถอะครับหากท่านใดไม่หยุดพูดทำให้เราเสียหายก็พร้อมดำเนินคดีตามกฎหมาย
และล่าสุดค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีไม่รอช้าติดต่อขอสัมภาษณ์คุณบ๊วยเชษฐวุฒินะคะเจ้าตัวยืนยันค่ะว่าตัวเองและทีมงานบริสุทธิ์ใจในการทำความดีอยากให้ทุกคนที่พูดเข้าไปดูรายการก่อนแล้วจะรู้ว่าจริงๆเนี่ยคนเราน่ากลัวกว่าผีซะอีก
ส่วนในประเด็นเงินบริจาคต่างๆจะขอพูดทุกอย่างพร้อมกันทีเดียวในวันจันทร์ที่หกกรกฎาคมนี้ที่วัดสะเกตหลังจากทำบุญเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วในเวลา เก้านาฬิกานะคะ
เครืออยู่ก็เดี๋ยวรอพี่บ๊วยออกมาชี้แจงในวันที่หกกรกฎาคมอีกที คือด้วยความว่าชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตด้วยว่าเอ๊ะทำไมในการบริจาคเนี่ยมันมีหลากหลายบัญชีในการเปิดรับบริจาค
บริจาคที่นี่มีหลายธนาคารในการช่องทางบริจาครวมไปถึงใบอนุโมทนาที่บริจาคแต่ละครั้ง
ทำไมถึงเป็นชื่อของพี่บ๊วยทำไมถึงเป็นชื่อของอาจารย์เรนนี่
อันนี้คือที่หลายคนสงสัยรวมไปถึงเรื่องของประวัติศาสตร์ที่มีการบิดเบือนในหลากหลายสถานที่
เวลาเขาไปถ่ายทำรายการเนี่ยแฟนรายการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมแขกรับเชิญเวลามาเนี่ย
แต่ละคนเนี่ยจะต้องมีเรื่องราวไม่เป็นท่านนู่นท่านนี่ก็ต้องมีประวัติเกี่ยวยงกับสถานที่นั้น

บอกว่าบิดเบือนถึงขั้นที่ถามอาจารย์เรนนี่ว่าอาจารย์เรนนี่เนี่ยได้เรียนรู้เรื่องราวของประวัติศาสตร์มาหรือเปล่า
นี่คือสิ่งที่ชาวเน็ตเขาตั้งข้อสงสัยนะคะและที่สำคัญคือเขาสงสัยว่าเงินบริจาคอย่างที่คุณบอก
ว่าทำไมไม่โอนเข้าบัญชีของโรงพยาบาลหรือของวัดไปเลยทำไมต้องโอนเข้าบัญชีส่วนตัวของพิธีกรด้วย

ก็ต้องรอเขามาแถลงข่าวอีกทีนึงนะคะว่าเกิดเรื่องราวยังไงขึ้นความจริงเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวช่วง